นอนอยู่ที่หัวลำโพงเนี่ยใช้ชีวิตเป็นคนเล่ร่อนมานานเท่าไหร่แล้วป้า
มาสี่เดือนแล้วค่ะ

คิดถึงแม่ค่ะทีนี้แม่ก็เพิ่งจะเสียไปนะคะ
งานศพจัดแล้วเหรอป้า ค่ะ

บอกว่า ลูกจะหาเงิน มาทำ ไอ้เจดีให้แม่ใส่กระดูกแม่แล้วก็
แม่รักลูกทุกคน แต่แม่ที่แบบโดนกระทำขนาดเนี้ย ไม่ได้มีทุกคนไงคะ
ต้องบอกว่าป้าแจ็คพอตเพราะฉะนั้นวันนี้
ป้าก็จะได้แจ็คพอร์ตในเรื่องเพลงเหมือนกัน

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

แห่งนี้นะครับแน่นอนนะครับหกโมงตรง
วันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลยนะครับ
พบกับเราได้นะครับในรายการ
แล้วก็ยังคงอบอวนนะครับอยู่ด้วยเรื่องของการให้แล้วก็การทำบุญนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนพิเศษของรายการเราชื่อว่าร้องได้ ให้บุญ ให้ บุญ
อิ่มบุญแล้วก็มีรอยยิ้มกันทั่วหน้านะคะแน่นอนค่ะมีพี่ๆศิลปินดารานะคะมาเป็นตัวแทนของครอบครัวคนทางบ้านที่สมัครมาในรายการแล้วไม่สามารถร้องเพลงได้นะคะ
เมื่อใดก็ตามที่พี่ศิลปินมาร้องกับเราแล้วร้องครบสิบกติกาเหมือนเดิมเลยค่ะร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท

ผ่านไปแล้วสามท่าน คนแรกพี่เอชยามิชัยคนต่อมาคุณแม่สุนารีคนต่อมาคุณแม่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดคนนี้ต้องบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง นะคะเสียงเนี่ยหวานเหลือเกินคนเป็นเบาหวานฟังไม่ได้ นี่

นอกจากเสียงหวานหน้าหวานแล้ว

เพราะว่าเธอคนนี้ก็เป็นสายบุญค่ะ

สวัสดีค่ะพี่ฝน
ดีมากครับขอต้อนรับคุณฝนธนสุนทร

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

มาเป็นนักสู้ชีวิตแทนผู้แข่งขันของเรา
วันนี้แต่งตัวมาแบบสู้ชีวิตเลย
นะครับ มาเป็นนักสู้

ปกติเห็นพี่ฝนแต่งแต่ชุดราตี

เขียนหนวดอีกนิดเดียวนึกว่าพี่แอดคาราบาวเลยนะตอนนี้

นะครับเราก็จะมีนะครับผู้แข่งขันทางบ้านนะครับนัก
ชีวิตของคุณฝนนี่เป็นไงบ้างครับ

ก็คือว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกนะ

แต่ว่าคือมีปัญหาทาง

เรารู้สึกว่าคนเป็นแม่ทำเพื่อลูกได้มากขนาดนี้เลยเหรอ
ยอมให้ลูกได้อยู่สบายแต่ตัวเองยอมนอนข้างถนน
คุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเรายังไม่เห็นภาพเป๊กว่าเรื่องราวนี้นะคะน่าสนใจมากเลยค่ะสำหรับครอบครัวนี้
ไปดูภาพเรื่องราวชีวิตกันก่อนค่ะ เชิญครับ

ใช้ชีวิตเล่ร่อนต้องไปหานอน
ตามหัวลำโพงตามถนน
ที่มีคนนอนเยอะป้าก็ไปนอน

เสือพลาสติกยี่สิบบาทไปปูแล้วก็นอน
พอเที่ยงคืนเขาจะปลุกไปเอาข้าวมากินค่ะ

พอได้ตีสามเขาไปเรียกให้ไปเอาข้าวมาแจกอีก

ต้องไปอาบในห้องน้ำที่ก็สิบบาทเราก็ไปอาบได้
เราก็อยู่อย่างนี้มาเป็นประจำ

เพราะลูกเป็นโรคทางจิตประสาท
คิดว่าแม่เป็นคนอื่นแล้วก็จะทำร้ายแม่

ลูกก็อยู่สบายแต่แม่ก็ต้องไปเล่ร่อน
เหมือนคนจรจัดคนหนึ่ง

เขามีอาการทางจิตมาตอนอายุเจ็ดขวบเขาชักค่ะ

ก็อยู่มาเรื่อยเขาก็เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง

เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับโรคจิตประสาท

กินยาจิตเวทตั้งแต่อายุสิบสองปี
ที่ป้ากล้าปล่อยอยู่อพาร์ทเมนต์คนเดียว

แน่ใจว่าเขาไม่ทำร้ายคนอื่น
ทุกวันนี้ป้าเช่าอพาร์ทเมนต์เดือนละสองพันห้า
รวมน้ำไฟเสร็จก็เกือบสองพันเจ็ด
ให้ลูกได้อยู่อพาร์ทเมนต์สบาย

เพราะว่าลูกเขามีอาการทางจิต

เมื่อก่อนป้าทำงานเป็นแม่บ้านเงินเดือนเจ็ดพัน

แล้วก็แม่ที่ป่วยติดเตียงที่สุรินทร์นะคะ
ทีนี้ตอนนี้ไม่มีงานแล้วค่ะ

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ป้าหยุด

ติดค่าเช่าบ้านก็เนี่ยสี่เดือนแล้ว
ก็บอกว่าป้าให้เดือนสุดท้ายแล้วนะ

ป้าก็เครียดไม่รู้จะหันไปทางไหนนะคะ
บางครั้งป้า มีเงินอยู่ห้าสิบบาท

พอตื่นเช้ามาป้าต้องคิดแล้วว่า

เพราะว่าป้าต้องบดย่าใส่ได้หาให้ลูกกิน

คือทานไปแล้วมันมันจะหลับมันจะสงบ

แต่ว่ามันจะทำให้หิวมากขึ้น
ไม่กินเขาก็จะอารวาสหนักกว่าเดิมอะ

เป็นแกงร้อนมั่งยาแล้วจะได้ละลาย
ถ้าลูกเห็นยาสียาปุ๊บเขาจะทิ้งทันทีเลย
เขาจะโวยวายถ้าถ้าเห็นป้าไป

ผมไม่ได้เป็นอะไรผมไม่ได้เป็นบ้าแม่เป็นเอง

เร่ร่อนมาอยู่เหมือนคนจรจัดทุกวันนี้

บางทีนอนน้ำตาไหลนอนไม่เคยอิ่มเลย
คิดเป็นห่วงว่าเวลาป้าตายเขาจะอยู่ยังไง

เขาเป็นเหมือนป้าแหละแต่เขาบอกว่าอย่าไปคิดสั้นเลย

บางทีป้าก็เดินแทบจะไม่รอด
เพราะว่าไม่มีแรง

ไม่เคยได้กินข้าวเลยให้แต่ลูกกิน
ป้าไม่เคยคิดจะทิ้งลูกเลยค่ะ
เขาเป็นอย่างนี้ทิ้งเขาไปได้ไม่มีใครดูเขาหรอก
สงสารเขาค่ะยังไงเขาก็เป็นลูกเรา
ป้าก็จะเลี้ยงจนวันสุดท้ายนี่แหละ

ตื่นเช้ามาก็คิดแล้วจะเอาอะไรให้ลูกกิน

ไปใช้หนี้ให้หมดหนี้นอกระบบสองหมื่นห้า
ทีแรกป้าก็ไปเอามาว่าจะรักษาลูก
นี่ก็ลูกลูกเป็นอย่างนี้ก็รักษาไม่ได้ก็

หนี้ข้าวก็ไปเซ็นไว้เป็นเดือนค่ะ
พันห้าล้านหนึ่งอีกอีกล้านหนึ่งก็พันห้า
เอามาเลี้ยงลูกส่งข้าวตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ
รวมที่เป็นหนี้ค่าข้าวสามเจ้าห้าพันบาท

ถ้าใช้หนี้หมดป้าก็จะพาลูกกลับไปอยู่ที่สุรินทร์นะ
จะได้ดูแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่

มาพบกับนักสู้ชีวิตของเรานะครับป้าสุพรครับแม่ผู้
เวลาทั้งชีวิตอุทิศให้กับอาหารและยาของลูก

ขอต้อนรับป้าสุพรนะครับ

เห็นภาพชีวิตของตัวเองในทีวีเมื่อกี้นี้

รู้สึกเศร้ามากค่ะ
มันเกิดมาชาตินี้

ก็มีแฟนมาแฟนก็เสีย
แล้วลูกก็เป็นแบบนี้

ไปหาข้าวที่เขาแจกให้ฟรี

ทำไมถึงไม่อยู่ที่ห้องกับลูก
คือว่าเรากลัวเราเคยโดนลูกตีที่หัว

เขาเลยจับแม่โขกหัวใส่เสา

ว่าทำไมลูกถึงกล้าทำเรา

แล้วอย่างนี้ทำไมไม่ให้

เขาจะกระโดดลงก็บอกเขาไม่ได้บ้าค่ะ

เขาไม่กล้าเดี๋ยวกระโดดลงมา

ไหนเขาเกิดมาเป็นลูกแล้วก็ต้องเลี้ยง

มาสี่เดือนแล้วค่ะ

เพราะว่ากลัวจะดูลูกทางนี้

ค่ะเขาเอาไว้แค่สองคืนเหรอคะ

เผาเสร็จป้าก็ต้องรีบกลับมาดูลูกครับ

ไปเคาะโรงศพแล้วบอกอะไรกับแม่บ้างว่าสุพร
บอกว่า ลูกจะหาเงิน มาทำ ไอ้เจดีย์ให้แม่ใส่กระดูกแม่แล้วก็
พ่อได้บอกแม่ไว้ตอนที่แม่ยังไม่สิ้นลมค่ะ

เพราะว่าเราก็เพิ่งทราบจากปากของป้า
เพราะในภาพชีวิตยังมีเรื่องราวของคุณแม่อยู่เลย
รู้กันตอนนี้เลยพร้อมกันนะคะ
เวลา ออกไปตัวเองตัวเองอยู่ข้างนอก
เรามีอะไรติดตัวไปบ้าง

สมบัติป้ามีอยู่แค่นี้แหละค่ะ

นี่คือสิ่งที่ป้าเรียกว่าสมบัติป้ามีอยู่แค่นี้
ที่ไปไหนจะต้องพกติดตัวไปตลอด

มีบัตรประชาชนแล้วก็ยาลูกค่ะ

จากโรงพยาบาลศรีธัญญาเนอะ จ้ะ ค่ะ
แล้วก็บัตรประชาชน

มีบัตรประชาชนแล้วนี่ถุงอะไรใส่อะไรเยอะแยะเลย

เอกสารบัตรบัตรโรงพยาบาลบัตรโรง

ที่เป็นเพื่อนกันเป็นสมบัติ
เป็นบ้านเป็นห้องนอนเป็นห้องครัวเป็นพื้น
ของมีค่าที่สุดแล้ว

ของคนคนหนึ่งที่มีเพียงย่ามใบเดียว

และทำเพื่อลูกอย่างนี้ทั้งเช้าและเย็น
อย่างเต็มที่สุดความสามารถจริง
ถ้าสมมุติว่าลูกเราที่ป่วยเป็นจิตเวท
ดูอยู่แล้วเข้าใจในสิ่งที่ป้ากำลังทุ่มเทและทำอยู่

จะได้อยู่ครบสองคนแม่ลูก

แม่จะได้ไม่ต้องไป หานอนข้างนอกนะคะ
พี่ฝนฟังเรื่องราว

สุพรนี่แบบใจแกร่งมาก

แต่แม่ที่แบบโดนกระทำขนาดนี้

ป้าก็จะได้แจ็คพอร์ตในเรื่องเพลงเหมือนกัน

วันนี้ก็จะมีแต่เรื่องดีเกิดขึ้น

บอกว่าไม่มีความสุขเลย

วันนี้ขอให้ป้ามีความสุขสักวันหนึ่ง

ถามป้ากันก่อนว่าป้าต้องการเงินทุนเท่าไหร่ นะคุณป้าสุพรนะครับมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเราต้องการเงินทุนเอาไปเป็น

ครับ สี่หมื่นบาทค่ะ

ที่ไปเชื่อกับข้าวเขากิน
แล้วก็หนี้ค่าบ้านที่ค้างอยู่
ถ้าเกิดใช้หนี้หมดแล้ววางแผนยังไงต่อไปครับ
วางแผนว่าจะพาลูกกลับไปอยู่บ้านนอกนะคะ
แต่ผมว่าไปอยู่ต่างจังหวัดดีกว่า
หนึ่งค่าใช้จ่ายแล้วก็เรื่องการดูแล
เอาล่ะป้าต้องการเงินทุนนะคะ
แต่ว่าทีนี้จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้

เชิญพี่ฝนธนสุนทรบนเวทีเลยมา
ป้าจ๋าวันนี้พี่ฝนมาเป็นตัวแทนของป้า
มาร้องเพลงแทนป้า
ป้ามีอะไรอยากพูดกับพี่ฝนบ้าง?
อยากให้คุณฝนสู้นะ

ชีวิตป้าอยู่กับคุณฝนนะคะตอนนี้ป้าไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ

แล้วตอนนี้เหมือนเขายึดเหนียวกับพี่ฝนปุ๊บไว้อย่างนี้นะคะ
นะคะขอให้ป้าเล็กสมหวังขอให้พี่ฝนมีพลังนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ฝนส่งป้านั่งที่เก้าอี้เลยค่ะไป
เป็นความหวังนะพี่ฝนนะเป็นไงครับคุณฝน
ตอนแรกมีความเครียดแล้วก็กังวลในเรื่องว่า
เราจะต้องมาร้องเพลงแต่ว่าตอนนี้ความเครียดนั้นมันหาย
มันกลายเป็นพลัง พลังว่า
เราต้องทำให้ดีที่สุดฝนอาจจะเป็นขอนไม้ขอนหนึ่งที่ลอยมาแล้ว
ให้คุณป้า เกาะได้พอดี ขอให้ขอนไม้นี้ต่อเติมได้เป็นเรือ ครับ
ให้คุณให้คุณป้าได้ขึ้นเรือนั่งเรือข้ามฝั่งแบบสบายนะ
ฝนจะทำให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับที่เพลงแรก เพลงที่หนึ่งครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่งมาครับ

เข้ามาแล้วปุ๊บเข้าเลยเข้าร้องพร้อมดนตรีเขาก็เลยไม่มีอินโทรมาให้เมื่อกี้นี่คือท่อนร้องเลย
พี่ฝนแต่มันเป็นเพลงของผู้ชายแล้วมันก็เป็นเพลงวัยรุ่นเลยนะ
ไหวไหมพี่ฝนเจอเพลงนี้
น่าจะไหวนะ เพราะว่ามันเป็นเพลงฮิตเพลงดัง ไหวนะ
ไม่น่าจะมีปัญหาเนอะป้าพรเนอะ

ก่อนจะเริ่มนะครับเป็นธรรมเนียมของเราเรามีตัวช่วยให้นะครับหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงแรกนี้คุณฝนครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
โอ้นั่นมันบักแตงโม โอ้นั่นมันบักส้มโอ โอ้นี่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอ
โอละจังมนูนอองตองแท้โอคือเป็นตะมันยกร่องแทนนอ
โอ้คือมาใหญ่เอาหายแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเฮ็ดนา
ฮู้บ่ว่าอ้ายนั้นมักคนดีฮู้บ่ว่าอ้ายแพ้ความขาวจังซี่ละเด
เทิงข่าวละเทิงยาวเทิงใหญ่ ลูกผู้ใดมาถึกใจแท่นอ
อันนั้นแล้วมันละของแท้บอจากมูลทอหรือจาก
มูลแม่ เป็นหยังคือให้มาหลายแท้ ให้หลายจนหาเสือใส่บ่ได้
เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจจะเก็บไปฝันคิดฮอดเจ้าว่าได้กอดได้หอมได้ดอม
ดมได้ชื่นได้ชมได้ดมเจ้าได้หอดเว้ย
คือสิดีถ้าเป็นอย่างสี่ทุกอย่างได้ถอดเกิบยางในนาทงน้อย
ได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้า มื้อนี้เราสิเอาเขาขึ้นเล้า
ไปไปไปหาแนวมาเป่าทำแม่